เพื่อไทยประกาศร่วมกับภูมิใจไทยจัดตั้งรัฐบาลแล้ว ค่ะ
คือนี่คนนี้ หมอหนูหมอหนูบอกหมอชนน่าน
คุณกำไปเลยนะสองร้อยสิบสองเสียง
แต่หมอหนูไม่ได้เป็นแพทย์อะไรนะ
เขาจะเรียกคนที่เป็นรัฐมนตรีสาธารณสุข
หมอชนน่านเอาเสียงหมอหนูไปเลย
คุณไปคุยกับใครก็ได้
ว่าคุณมี สองร้อยสิบสอง เสียง

เมื่อวานนี้ตอนฟังแถลงข่าวสดในข่าวเย็นไทยรัฐนะ เออเออเป็นไง
เอามือขึ้นมาเลยนะเอามือขึ้นมาเลยคุณผู้ชม
มันเกินครึ่งจากอะไรวะเกินครึ่ง

แต่สองร้อยสิบ สอง มันไม่ถึงสอง ร้อยห้าสิบมันเกินครึ่งยังไงไหนยืม มือดิ สองร้อยสิบสองไม่ถึงไง มันก็ยังไม่ เกินเอา เอาเป็นว่าเสียงส่วนใหญ่
ถือว่าเป็นเสียงส่วนใหญ่แล้ว ไง เอาก็มากกว่าก้าวไกล แสดงว่าไป เหรอ
แต่แสดงว่าไปขยิบตามาแล้วดิ
เขาก็หยิบกันมาตั้งแต่เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานู้นแล้วหรือเปล่าใครจะไปรู้
คุณภูมิธรรมบอกว่าจะไม่มีการคุยกันก่อนไม่มีการแบ่งรัฐมนตรีไม่มีการอะไร

เชื่อกดหนึ่งไม่เชื่อกดสองกดมา
นี่เขาแถลงข่าวมากันสามคนนะครับ
ก็ทีม เจรจาเพื่อ ไทยก็ มีหมอชลน่าน คุณประเสริฐ นะครับ และได้ดำเนินการตามนี้ นะครับ และต้องขอค่ะ
จันทรลวงทองคุณภูมิธรรมเวชยชัยนะครับ
ส่วนภูมิใจไทยก็นำมาด้วยคุณอนุทินชาญวิรากุล

เมื่อวานแหมคุณพิพัฒน์ผมจะตีปากตัวเองจริงเลย
ลืมชื่อท่านและท่านรัฐมนตรีท่องเที่ยวและกีฬา
นายพิพัฒน์รัชกิจประการคุณอนุทินแถลงเลยบอกว่า
ก่อนจะเอาเสียงไปนะเจ็ดสิบเอ็ดเสียงมีสามข้อมามามาบอก
ไม่แตะต้อง หนึ่งร้อยสิบสอง นะ ไม่เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยนะ
ไม่เอานะไม่เอาคนก็ติฉินนะ
แล้วก็ไม่มีพักเก้าไกลร่วมรัฐบาลนะแล้วเอาไปเลย
คุณจะไปคุยกับใครก็ได้ว่าวันนี้เพื่อไทยกับภูมิใจไทย
มีสองร้อยสิบสองแล้วแล้วคือแก่นำพักเพื่อไทย
คุณภูมิธรรมบอกว่าเดี๋ยวสัปดาห์นี้แหละเดี๋ยวจะเห็นหน้าเห็นตา
จะเห็นคนมาพักเพื่อไทย
ขณะที่หมอชนนั่นอ่านอ่านคำแถลงจัดตั้งรัฐบาลนะครับ

เอาเอาหน่อยเหรอ เอาหน่อยเอาหน่อยเขาอ่านคำแถลงนะแถลง

ยึดวาระของ ประเทศและ ประชาชนเป็นที่ตั้งเล่น ฟื้นฟู เศรษฐกิจประชาธิปไตยเนื่องจากปัญหาของประเทศชาติ และ พี่น้องประชา
นำความสมรรถฉันกลับคืนสู่ประเทศ

ฝ่ายค้านและ ฝ่ายรัฐบาล ทำหน้าที่ ของตัว เองได้อย่างเต็มที่ การ ที่เวลา ออก ไป

จัดตั้งรัฐบาลที่มีความโปร่งใสตรวจสอบได้
เปิดกว้างให้สสสวมีส่วนร่วมอย่างสำคัญ
เลือกนายกรัฐมนตรีเพื่อเพื่อผ่าทางตัน

คืองั้นผมบอกจริงนะ

คือเนื้อหาโดยรวม ประชาชนเขารู้อยู่ แล้ว ก็ตามหลักแล้วเร

เมื่อถามว่าแล้วพักไหนจะมาร่วมอีกบ้าง

ขณะนี้ไม่สามารถ ทำตาม เจตนารมณ์ ประชาชน ได้ คำว่า สอง ร้อยสิบสอง
นี่ยอมรับกันโต้งเลย
แต่ต้องมันต้องหันหน้าเข้าหากันตั้งรัฐบาล

การในการ จัดตั้ง รัฐบาลก็ถือว่าเป็นเสียง เออเดี๋ยวก่อนทางออกที่ดีที่สุด ของใคร
ของพักการเมืองที่เขาต้องมีรัฐบาล
พักการเมืองที่มีรัฐบาลนะครับ

เออนักข่าวถามตกลงมี สองลุงไหมเออ ผมนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วใน
เป็นคำถามที่ดีและเป็นคำตอบที่อาจจะงงหน่อย

แต่ถ้าจะมีกลุ่มคน

คือมันเป็นศรีถนนชัยไง

แต่ถ้าจะมีกลุ่มคนนะครับ

คือ วัก ละไว้นิดนึงที่มาจาก พรรคสอง ลุงอะ ณพรรคเพื่อไทยอาจจะ ผิดคำ
ก็ถือว่าเป็นสิทธิของเขานะ
ถ้าเกิดว่ามันไม่มีมันก็นับเท่าไหร่มันไม่พอไงพี่เบิร์ต
คือท้ายที่สุดมันก็ต้องมาบวกด้วยไง

ใครเป็นรัฐบาลรอบนี้ฝั่งนี้เนี่ย

เห็นแล้วภาพมันจะ ง่อนแง่นง่อนแง่น มาก มาพบปะกันที่ นี่
เพราะมันจะป ริ่มซะ ละเกิน เข้ามาแ จ้งกับพวกเราอย่างหนังสือค่ะ
ส่วนการมาจับมือกับภูมิใจไทย
ไล่หนู ตี งูเห่ามันไม่มีผล
แคมเปญนี้ตั้งแต่ปีหกห้ามันย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง

อันนี้ไปไหนศรีสะเกดใช่ไหม สมาชิก สภาผู้ แทน ราษฎรเออ แล้ว
สมัยหมอชนน่านอภิปรายเรื่องโควิด

เอ่ยชื่อมาเลยว่าเป็นรัฐมนตรีท่านไหน

มันเป็นแค่การละครครับคุณผู้ชมฮะ
มันเป็นแค่การละครตอนหาเสียงต่างคนต่างสู้ไง
มันก็อาจจะต้องมีคำพูดสู้กันที่มันจะห้ำหันห้ำหัน
แต่ว่า แล้วตอนนี้ยังไงคุณหมอชนนั่น

อาจจะมีลักษณะของเหมือนกระทบกระทั่งกัน

ไม่ใช่ไล่หนีนะ

เราไปขอเสียงสนับสนุนจากพี่น้องประชาชน
เราไม่เคยประกาศว่าเราเป็นศัตรูกับใครนะครับ

เทคนิคการหาเสียงวิธีการหาเสียงต่างฝ่ายต่างมี

ก็ทำเป็นแบบว่าคือยังไงอะ
แซะกันไม่ถูกกันอะไรกันจริง

มันเป็นเทคนิคในตอนหาเสียง
อย่างนี้ใครก็พูดได้ทุกคนก็พูดได้ว่าเป็นเทคนิคหาเสียง
จากประชาชน อ่าก็ เลือกตั้งคราวหน้า สมมุติว่าพรรคพี่ ผมขอรณรงค์ในการ ก็จะได้รู้ไว้ ครับ
เกลียดดอมนะครับแต่ว่าเดี๋ยวหลังเลือกตั้ง
มาว่ากันอีกทีนึงตอนนี้ขอลนลงเกลียดดอมไปก่อน

ผมเคยบอกตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งแล้ว
การเมืองตามให้ทัน
ตามให้ทันจำให้แม่น

ตัดสินใจตอนที่กากาบัตรในครูหาน่ะ
คราวหน้าก็นะก็จำให้แม่น

เห็นการจับมือครั้งนี้แล้วรู้สึกอย่างไร